สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครบรอบ สิบสอง ปีรัฐประหารย้อนกลับไป

เมื่อวานนี้คุณทักษิณออกมาโพสต์เฟซบุ๊ค
ทำนองที่ว่าใจความก็คือเนี่ยสิบสองปีรัฐประหาร
ทำให้ประเทศย่ำแย่ถึงเวลาแล้วทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากัน
ขอให้เปิดใจกว้างออกจากกะลาพร้อมอโหสิกรรมให้ทุกคน
ที่ให้ร้ายกลั่นแกล้งย้ำบอกว่าถึงเวลาแล้ว
ที่จะเลิกไล่ล่ากันสักทีนะคะคล้อยหลังมาวันเดียว

เพราะว่านักข่าวไปถามรัฐมนตรีกลาโหมนะคะ
ว่าเอ๊ะคิดเห็นยังไงที่คุณทักษิณมาโพสต์เฟซบุ๊กอย่างนี้
บิ๊กป้อมค่ะก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะ
บอกว่ากลับไปเคลียร์คดีของตัวเองก่อนไหม
ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องปรองดองเนี่ย
ย้อนกลับถามด้วยนะคะว่า สิบสอง ปีรัฐประหาร
ก็ใครล่ะที่ทำให้บ้านเมืองมันวุ่นวาย

พวกผมเข้ามาคือแก้ปัญหาบ้านเมือง

พอจบประโยคปุ๊บคุณทักษิณ

ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวทักษิณไลฟ์บอกแบบนี้นะคะ
ท่าทีและน้ำเสียงขึงขังน่ากลัวจัง
นุ่มนวลอ่อนหวานเหมือนตอนมาเกาะโต๊ะ

ย้อนกลับไปเมื่อปีสี่เจ็ดถึงสี่แปด

ซึ่งว่ากันว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าตามไลน์
ยุคนั้นพลเอกประวิทย์หลุดลายไปแล้วนะ
หลุดโผล่ที่จะขึ้นมาเป็นพบทบแล้วนะ
แต่พลเอกประวิทย์ไปขอค่ะ

ยังคงจำกันได้ ใช้คำว่าเกาะโต๊ะขอ